ส่วนสถานการณ์พายุฤดูร้อนก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง

อย่างมากที่จังหวัดอุดรธานี
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

เริ่มมีความรุนแรงขึ้นเรื่อย
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับให้เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
โดยสถานการณ์พายุฤดูร้อนที่สร้างความเสียหายให้กับหลายพื้นที่
ยังคงต้องเฝ้าจับตามองนะครับจากพยากรอากาศไทยรัฐทีวีพบว่า
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้
ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด
พื้นที่มีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
อิทธิพลของกระแสลมตะวันออกเชียงใต้
ที่พาความชื้นจากทะเลจินใต้และอ่าวไทย
กคลุมภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออก
จากนั้นก็จะมีแนวลมพัดสอบเข้าหากันของลมใต้

ทำให้มีฝนฟ้าขนองเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาจึงเตือน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ
ให้จับตาสถานการณ์พายุฤดูร้อนในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
โดยภาคเหนือก็ที่จังหวัดตากกำแพงเพชรพิศนุโลกเพชรบูรณ์

หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา
บุรีรำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี
ภาคตะวันออกก็ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ปราจีนบุรีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่เกิดขึ้น
อยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงครับ